ทุกผู้ชมครับที่ยะโสธรนะครับลูกชายคนหนึ่งนะฮะอายุสี่สิบเจ็ดปีแล้ว
มีอาการป่วยทางจิตแล้วก็ไม่กินยามาห้าวัน
พอจะคาดเดาถูกใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นคลั่งใช้มีดฟันหัวแม่เสียชีวิตคาบ้าน
แม่แท้นี่แหละ มีลูกบังเกิดเกล้าเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ พนักงานสอบสวนสพเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับ
รับแจ้งเหตุว่า ลูกชายเนี่ยใช้มีดฟันแม่เสียชีวิตอยู่ในบ้าน บ้านพักที่หมู่สองบ้านโคกใหญ่
ตะบนศรีแก้วอำเภอโลงนกทา ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านปูนชั้นเดียวหลังนี้นะครับผู้ที่เสียชีวิตคือนางซูบินจันทมาศอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตบนแคร่ไม้ไผ่นะฮะที่ทำเป็นที่นอนนะครับ
มีบาดแผลที่ศีรษะขนาดใหญ่นะครับลักษณะถูกฟันเป็นแผลชะกัน
จนเห็นกระดูกเลยนะครับมีอยู่สี่แผลด้วยกัน
ที่มือข้างซ้ายถูกฟันจนเห็นเส้นเอ็นนะครับแล้วก็มีมีดพระเนี่ยตกอยู่แถวนั้นเล่มหนึ่งนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุคือลูกชายแท้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกชายแท้ของคุณยายสุบินนะฮะ ชื่อนายสายฝนอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นลูกคนเล็กนะครับ
ไม่ได้หนีไปไหนนะครับนี่ฮะ นั่งอยู่ในสภาพลักษณะท่าทางแบบนี้
เสื้อน้ำเงินเนี่ยเหรอคะ เสื้อฟ้าฟ้านั่นเห็นไหมอ่านี่
นี่คนนี้นะฮะ ดูสิเห็นไหมสองทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะตำรวจก็มาคุมตัวนะครับ
ลูกชายคนโตของคุณยายสุบิน บอกว่าที่บ้านเนี่ยแม่อยู่กับน้องชายสองคน
น้องชายก็คือนายสายฝนคนก่อเหตุนะครับ
ช่วงเกิดเหตุน้อง คลั่งเพราะขาดยาน้องมีอาการทางจิตแล้วไม่กินยา
ก็คงจะเอามีดเนี่ยไปฟันแม่ที่นอนอยู่บนแคร่หน้าบ้านจนเสียชีวิต
พอน้องฟันแม่จนเสียชีวิตแล้วน้องชายนี่ขี่จักรยานยนต์ไปหาพี่ชายที่บ้านนะครับ
ซึ่งไม่ไกลกันมาก แล้วบอกพี่ว่าถอดจิตไปฆ่าแม่แล้ว
พี่ได้ยินก็ตกใจนะฮะด้วยความที่ไม่ค่อยไว้ใจน้องชายอยู่แล้วนะครับ
ก็รีบขี่จักรยานยนต์ไปที่บ้านไปดูแม่ไปถึงก็เห็นแม่เนี่ย
นอนหายใจรวยรินบาดเจ็บสาหัส แล้วก็เสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาลูกชายคนโต
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางครอบครัวก็รับศพของคุณยายสุบิน มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละ ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ผู้ใหญ่พิทักษ์พงศนิตนะครับผู้ใหญ่บอกว่าคนก่อเหตุคือนายสายฝนเนี่ย
เขามีอาการทางจิตเวท ตั้งแต่อายุสิบแปด จนปัจจุบันอายุสี่สิบเจ็ดแล้ว
ต้องไปรับการรักษามาอย่างต่อเนื่อง ปกติเขาก็คุยรู้เรื่องนะ
แต่ไม่ได้ทำงานอะไร ก็จะรับเบี้ยยังชีพคนพิการแล้วก็อาศัยอยู่กับแม่
ไม่เคยทำร้ายใคร ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
นายสายฝนไม่ยอมกินยามาห้าวันนะฮะ หลังจากเกิดเรื่องพอไปถาม
นายสายฝนบอกกับผู้ใหญ่บอก จิตพาไปให้ทำ

ผู้ก่อเหตุนี่คือลูกชายพอดีแกขาดยากินยาประจำจิตเวชโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์
พอดีไม่ได้กินยาอยู่ประมาณห้าวันเวลาก็ประมาณสักสองทุ่มสิบห้านาที
มีโทรแจ้งผมว่าลูกชายได้ฆ่าแม่ตัวเองผมก็รีบมาสองทุ่มยี่สิบเพราะว่า
แกก็เป็นคนไม่เคยทำร้ายใครก็ปกติทุกอย่างวันนั้นแกขาดยามาห้าวัน
ก็รู้เรื่องทุกอย่างแกก็ไปทำอะไรผมประกาศทำอะไรแกก็ไปทำตลอด
ช่วงก่อนห้าวันแกมีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนไปไหมพี่?
ไม่มีครับไม่มีผมก็อยู่กับแกกับแกประจำ
ส่วนลูกชายคนโตของผู้ตายนะครับซึ่งคือพี่ชายของคนก่อเหตุ
บอกว่าบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านแม่สามร้อยเมตร เมื่อวานมาหาแม่ที่บ้านอยู่สามรอบ
รอบแรกมาตอนเที่ยง มาก็คือเพื่อรับน้องชายคือนายสายฝนเนี่ย
ไปรับยาจิตเวทที่โรงพยาบาล จากนั้นมาอีกรอบหนึ่งก็คือตอนค่ำนะฮะ
ทุ่มห้าสิบเอาข้าวมาให้แม่กับน้องชาย ยังเห็นแม่กับน้องนั่งกินข้าวกันอยู่เลย
ก่อนจะกลับบ้านยังถามน้องว่ากินยาหรือยังอ่านี่ฮะแต่สงสัยคงไม่ได้กินยา
ก่อนหน้านี้ก็ขาดมาแล้วสี่ห้าวัน รอบสุดท้ายที่มาก็คือตอนที่น้องชายขี่จักรยานยนต์ไปที่บ้าน
แล้วบอกพี่ว่าฆ่าแม่ไปแล้วนั่นแหละแล้วก็กลับมาดูก็พบว่าแม่เนี่ย

ผมก็บ่เชื่อผมมาผมมาเลย ผมมาเห็น ผมยังห่วงตอนผมมานั่งแม่นั่งอยู่
ยังหายใจรวยรินอยู่ นั่งอยู่บนแคร่บ่ครับ แม่นครับ
ครับสวดมนต์ สองนิ้ว สองมือสวดมนต์
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจมาขออายัดศพของคุณยายสุบินไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
เพื่อให้สิ้นสงสัยนะครับ ส่วนคนก่อเหตุนายสายฝนเนี่ยยังสอบปากคำไม่ได้
ค่ะ เพราะยังมีอาการอยู่นะครับเดี๋ยวต้องส่งไปบำบัดรักษาก่อน
นี่ตำรวจก็เลยบอกเดี๋ยวเอาให้สิ้นสงสัยเออว่าร่องรอย บาดแผลเป็นแบบ ไหนอย่างไร แม่น บ่คะ
ค่ะ จะได้ชัดเจนไปว่าเออมันเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่า
ว่าลูกชายที่มีอาการทางจิตเวทเนี่ยทำร้ายแม่จนเสียชีวิตจริง